โคตรพลอยนี้นะฮะโอ้โหเขาบอกว่า ราคา
สนุนราคาเจ้าของก็ตีราคาไว้สามร้อยห้าสิบล้านบาท
เป็นกรณีที่ชาวบ้านในจังหวัดระยองนะครับ

คือผมไม่ได้พูดเองนะเขาเรียกกันเพราะมันใหญ่มาก
โคตรพลอยสีน้ำเงินนี้
เล่าบอกว่าพลอยนี้มีขนาด สามพันห้าร้อย กะรัตครับน้ำหนักเนี่ยประมาณเจ็ดขีดได้ ถูกเก็บไว้ซึ่งเป็นสมบัติตกทอดที่พ่อได้
อย่างไรก็ตามเจ้าของตั้งราคาโคตรพลอยนี้นะครับ
โดยกำหนดกระหลัดละแสนนึงเท่ากับราคาก็คือสามร้อยห้าสิบล้านบาท
สำหรับผู้ที่สนใจคุณวรพรอยากครอบครองไหมครับ
นะฮะแล้วเขาก็เชิญคนที่มีความรู้เนี่ย
เรื่องพลอยมาพิสูจน์ด้วย ล่าสุดครับ
รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ท่านนำโคตรพลอยสีน้ำเงินเนี่ยราคาสามร้อยห้าสิบล้านบาทเนี่ยนะครับ
เอาไปวิเคราะห์ผลเมื่อเช้านี้และผลออกมาแล้วว่า
ว่า มันเป็นแค่แก้วสีธรรมดาครับ
เป็นแก้วที่มีสีสีน้ำเงินเนี่ย
และที่สำคัญนะมันมีตะกัวผสมอยู่ด้วย
โดยการวิเคราะห์ครั้งนี้ได้ใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกรวด
ซึ่งเป็นกล้องจุลทัศน์อิเล็กทรอนที่สามารถถ่ายภาพ
กำลังขยายสูงได้ถึงล้านเท่า
และสามารถวิเคราะห์ธาตุที่เป็นองค์ประกอบของตัวอย่าง
เทคนิคการกระจายพลังงานรังสีได้
โดยครั้งนี้สามารถวิเคราะห์ธาตุองค์ประกอบในเชิงคุณภาพ

โดยสามารถถ่ายภาพเซลล์เพาะเลี้ยงจุลินทรีย์อนุภาค
และเส้นใหญ่ที่สามารถถ่ายได้ถึงระดับนาโนเลยนะฮะ
ภาพขยายของโพลิเมอร์ผสมเพื่อดูการกระจาย
และการวิเคราะห์ธาตุองค์ประกอบของโลหะผสมครับ
โดยราคาที่เกิดขึ้นหลังจากรู้ผล
เนี่ยคงไม่ถึง สามร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้วครับตอนนี้ราคาลดควบมาเหลือ สามสิบ บาทครับ
และฝากไปยังประชาชนนะครับ ถ้าเจอหินลักษณะนี้ ค่ะ
อย่าเพิ่งไปซื้อนะให้ห้องแล็บในตรวจก่อนนะ
เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นครับ
มันเป็นแก้วที่ เหมือนแก้วที่มีตะกั่ว องค์ประกอบหลักก็คือซิลิก้าแล้วก็มีการมีตะกั่วปนอยู่ก็มีโพแทสเซียมอลูมิเนียมโซเดียมปนอยู่ อันนี้คือพื้นที่
ที่ไม่มีอะไรเกาะนะครับ ตกลงเป็นแก้วปกตินะคะ ไม่ใช่โคตร พลอย อ่าเป็นแก้ วสีโอ้โหหัวใจหล่นเลยจากสามร้อยห้าสิบล้านบาท เหลืองั้นดิฉัน ต้องเก็บเงินแล้วอุตส่าห์เอาเหรียญออกมา

เก็บเข้าไปที่เดิมครับ ค่ะเอามาดู